รถคันที่มาชนกำแพงบ้านของเธอ
จนพังเสียหายทะลุเป็นรูโบแบบนี้

แต่คนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลคุณ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้แจ้งเบาะแสหรอกฮะทำไมรู้ไหมฮะ
ถามว่าเลขที่บ้านเลขที่เท่าไหร่
จะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบเนี่ยนะฮะ
สิทธิ์ของเราเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเกิดเหตุหลังดังกล่าว
นะครับที่บ้านเล็กที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ สาม ตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์
พบสภาพหน้าบ้านคุณดูสิ
กำแพงบ้านถูกรถชนเสียหายเป็นรูโบรูโหวแบบนี้
กว้างประมาณห้าเมตรที่เสียหายไปนะครับ
อกจากนี้สารเจ้าที่เจ้าทางภายในบ้านก็ได้รับความเสียหายไปด้วย
สภาพความเสียหายเนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับ
เจ้าของบ้านบอกโอ้อันไหนคือประตูบ้านจริงอันไหนคือรูโบเนี่ยนะฮะ
จริยาบางนรงอายุสามสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์มันเกิดช่วงตีสองของวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
ขณะที่คนในบ้านกำลังหลับสนิทเลยนะครับ
ได้ยินเสียงโครมดังสนั่นเธอบอกคล้ายระเบิดเลยนะ
จากนั้นได้ยินเสียงรถขับพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว
ตอนนั้นนะครับเธอก็รีบลุกออกมาตรวจดูหน้าบ้าน
พบเลยฮะโอ้โหสภาพกำแพงบ้านแล้วก็สารเจ้าที่พังเสียหาย
รุ่งเช้าได้ไปแจ้งความครับเพื่อให้ตำรวจตรวจสอบ
หารถคันก่อเหตุเพราะว่ามาชนกำแพงบ้านแล้วก็ขับหลบหนีไปนะครับ
เบื้องต้นตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่างนานานะฮะ
ก็พบลักษณะรถเป็นรถเก๋งสีน้ำตาล
ทีนี้ล่ะครับตัวเจ้าของบ้านเองก็เลยโพสต์ภาพจุดเกิดเหตุ
คือหน้าบ้านของเธอให้คนในโลกโซเชียลช่วยกันตาม
หารถคันก่อเหตุแจ้งเบาะแสกันมาหน่อย
แต่เจ้าของบ้านบอกว่าโอ้โหพอเข้าไปดูในคอมเมนต์
ข้อความคิดเห็นที่คนส่งเข้ามา
ส่วนใหญ่นอกจากให้กำลังใจแล้วนะครับ
ยังขอบ้านเล็กที่อีก ยังขอบ้านเล็กที่เธอนะฮะ
สอบถามมากเลยถึงบ้านเลขที่ของเธอเพื่อจะนำไปเสี่ยงโชค
ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่เท่าที่มีข้อความมา
ยังไม่ค่อยได้แจ้งเบาะแสกันเท่าไหร่นักนะครับ
นะครับเธอก็คุยกับเพื่อนบ้านกันนะฮะก็สันนิษฐานกันว่า
รถคันสีน้ำตาลที่มาชนน่าจะขับมาจากฝั่งบ้านกุดช้าง
ถนนเส้นดังกล่าวหน้าบ้านเธอเพื่อเข้าสู่ตัวตลาดเทศบาลลมเก่านะครับ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
ประกอบกับมีเสาไฟตั้งอยู่
คนขับอาจจะขับมาด้วยความรวดเร็วและคนขับอาจจะไม่ชินทางฮะ
หักหลบเสาไฟแล้วก็พุ่งมาชนกับกำแพงบ้านของเธออย่างจังนะฮะ
หลังจากนั้นคนขับรถสีน้ำตาลก็ถอยหลังไปชนกับเสาไฟฟ้าอีก
ทำให้เสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายเล็กน้อย
แล้วก็มีสีของรถคือสีน้ำตาลติดอยู่ที่เสาไฟฟ้าด้วยนะครับ
จากนั้นรถคันดังกล่าวก็ขับออกไปอย่างรวดเร็ว
เจ้าของบ้านบอกว่าอยากให้ผู้ก่อเหตุออกมารับผิดชอบค่าเสียหายหน่อย
กำพงกำแพงแล้วก็สารเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยน่าจะเป็น หมื่นห้าถึงสองหมื่น บาทนะฮะเท่าที่คำนวณนะครับ
หลังจากที่โพสต์ไปหลังจากที่เรื่องนี้นะฮะถูกแชร์กันออกไป
ปรากฏว่าคุณ ญาติของคนขับรถเก๋งคันสีน้ำตาลติดต่อมาแล้วนะจ๊ะ
ติดต่อมาบอกเธอบอกว่าขอรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด

ส่วนสาเหตุนั้นเกิดจากคนขับไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนมา
มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลจนมีอาการมึนเมา
ประกอบกับขับรถด้วยความเร็วแล้วก็แน่นอนไม่ชินเส้นทางด้วย
จึงพุ่งไปชนกำแพงบ้านแบบนี้ก็พร้อมที่จะ ชดใช้ค่าเสียหายให้เจ้าของบ้านนะครับ